สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังถือเป็นเรื่องใหญ่ของโลกนะคะ
ทั่วโลกตอนนี้มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า กว่า หนึ่งล้านห้าแสนคนแล้ว
เสียชีวิตกว่า แปดหมื่นแปดพัน คนนะคะ
สหรัฐอเมริกามีผู้ป่วยมากที่สุด สี่แสนกว่าคนแล้วอะ
ส่วนอิตาลียังมีผู้เสียชีวิตที่มากที่สุดอยู่ตอนนี้นะคะ

เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ต่อเนื่องตลอดทั้งรายการ
วันนี้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าก็ออกมาแถลงนะคะว่า
สำหรับประเทศไทยมีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่ ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยนะคะตัวเลขอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะคะ
คือตอนนี้ค่ะทางสบคบอกว่าสิ่งสำคัญที่ต้องจับตามองก็คือกรณีคนไทย
ที่มีความต้องการจะเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย
กลุ่มบุคคลตรงนี้เนี่ยค่ะมีการลงทะเบียนแสดงความจำนง

แต่ว่าประเทศไทยสามารถรองรับได้ประมาณวันละสองร้อยคน
และเมื่อกลับเข้ามามาตรการมันต้องแบบเข้มข้นมาก
อัตราส่วนของการป่วยเนี่ยมันเยอะมันเยอะมากนะคะ
มาดูตัวเลขกันก่อนผู้ป่วยใหม่ ห้าสิบสี่ รายก็จะแบ่งเป็นกลุ่มแบบนี้
ผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อหรือเข้าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด ยี่สิบสอง ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ ยี่สิบเอ็ด รายเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็เป็นคนต่างชาตินะคะสองคน
คนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศสามคนแล้วก็เป็นคนที่ไปในสถานที่ชุมชนนะคะสี่คน
อาชีพเสี่ยงอีกแปดคนนะคะและนี่ค่ะบุคลากรทางการแพทย์ ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นทุกวันจริงๆ
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้สี่คนนะคะยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกหกคน
ส่วนคนที่เดินทางมาจากอินโดนีเซียอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ที่ภาครัฐกำหนดเนี่ย
อยู่ห้ารายเป็นชาวปัตตานีทั้งหมดนะคะมีผู้รักษาหายแล้วกลับบ้านได้เพิ่มอีกห้าสิบสองราย
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายค่ะเป็นผู้ชายชาวฝรั่งเศสเจ็ดสิบสี่อายุเจ็ดสิบสี่ละ
มีประวัติเดินทางกลับมาจากฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ไปเที่ยวโดยรถทัวร์เข้ารับการรักษาด้วยโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี
อาการก็มีไข้ไอปวดท้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรีและเสียชีวิตวันที่เจ็ดเมษายนนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิต รายที่สองของล่าสุดเนี่ย เป็นผู้ชายชาวไทยอายุแปดสิบสองทั้งสองรายนี้อย่างที่เห็นว่าอายุเขาจะเยอะหน่อยนะคะ
รายนี้อายุแปดสิบสองรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอาการจะคล้ายกันเลยมีไข้ไอมีน้ำมูกหายใจลำบาก
แล้วก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีเสียชีวิตเมื่อวานนี้ค่ะแปดเมษายนค่ะ
ทำให้ตอนนี้นะคะผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในประเทศไทยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย หกสิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคะ
ที่มีผู้ป่วยกระจายไปนะคะทั่วประเทศเนี่ยหกสิบเจ็ดจังหวัด
กลับบ้านได้แล้ว เก้าร้อยสี่สิบ ราย ยังอยู่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
เสียชีวิตสะสมสามสิบสองรายค่ะโฆษกสบคบอกว่า
สำคัญเลยนะคะตอนนี้ที่รัฐบาลทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าเนี่ยนะต้องต้องดูแลอย่างเข้มข้นอะ
ก็คือคนไทยที่จะเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย

ดังนั้นทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้นะคะ
เรื่องเอกสารต่างยังเหมือนเดิมนะคะ
เรื่องของเอกสารรับรองจากสถานทูต
และจะต้องกักตัว สิบสี่ วันตามสถานที่ที่ภาครัฐกำหนดไม่สามารถไปกลับตัวที่ภูมิลำเนาที่บ้านของตัวเองได้นะคะ
กระทรวงการต่างประเทศบอกว่ามีคนไทยในต่างประเทศที่ต้องการกลับเมืองไทย
ต้องการจะบินกลับมาเนี่ยค่ะ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คนโดยประมาณ
รอผ่านด่านทางชายแดนมาเลเซียอีก สี่พัน คน
คาดว่าจะมีคนไทยกลับมาจริงเป็นหมื่นคนคุณผู้ชม
แต่ว่าศักยภาพในการรับคนกลับมาแล้วจะต้องไปกักตัวในสถานที่ของรัฐน่ะ
สามารถรับได้แค่วันละสองร้อยคนเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อยู่ระหว่างการหารือกันว่าเราจะดูแลให้มันเข้มข้นได้ยังไงดี
คือท่านโฆษกบอกแบบนี้นะคะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนไทยเหมือนกัน
เขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาลำบากเดือดร้อนอยากกลับมาเราจะปฏิเสธก็ไม่ได้
เราก็ต้องรับเขาเข้ามาแล้วก็ยินดีรับเข้ามา
แต่รับเข้ามาทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนด
โฆษกบอกแบบนี้เลยว่าฝากไปถึงคนไทยในต่างประเทศนะ
ถ้าคุณอยากกลับมาจริงแต่คุณยังอยู่ไหว
คุณยังอยู่ได้คุณยังมีศักยภาพที่อยู่ในต่างประเทศได้
อยู่ไปก่อนอย่าเพิ่งมาให้คนที่เขาลำบากจริงอยู่ต่างประเทศไม่ไหวแล้ว
วีซ่าจะหมดแล้วไม่มีสตังค์แล้วอะไรแบบนี้
ให้คนกลุ่มนี้กลับมาก่อนเราจะได้ดูแลไหวค่ะ
เราต้องดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยที่นี่ หกสิบห้า ล้านคนด้วย
ขณะเดียวกันต้องดูแลท่านด้วยในกลุ่มเป็นหมื่นด้วย
เพราะฉะนั้นระหว่างสองอย่างนี้ทางรัฐบาลต้องดูแลอย่างดี
เพราะฉะนั้นท่านเข้ามาต้องมีลำดับขั้น หนึ่ง สอง
ตามเดิมที่ว่าต้องมีใบรับรองแพทย์ในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ต้องมีการ ควอรันทีนตัวเองก่อน สิบสี่ วันนะครับ
ต้องมีเรื่องของ การยอมยินยอมที่จะกลับมาอยู่ที่นี่

แล้วอาจจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำครับ
แต่ว่าบางคนเขาก็อยู่ประเทศในแถบยุโรป
เขาก็บอกว่าโอ้โหเขาอยู่ทางนั้นเขาก็ไม่ไหว

ใช่คือในต่างประเทศถ้าอย่างที่เรารายงานไป
ตัวเลขผู้ป่วยผู้เสียชีวิตเขาเยอะกว่าเราเยอะมาก

แต่สำคัญคือภาครัฐบอกว่าต้องเตรียมพร้อม
เตรียมโรงพยาบาลเตรียมเตียงเตรียมการกักตัวให้เขาเนี่ยนะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าขอพูดถึงสต๊อกยา
ฟาวิพิราเวียก่อนก็คือยาที่ใช้รักษาโควิดสิบเก้าได้
อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดณขณะนี้นะคะทั่วโลกใช้กัน
ตอนนี้ที่ไทยมีสำรองอยู่ประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นเมตร
คาดว่าพอถ้าเราไม่ไม่มีตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มไปมากกว่านี้นะ
อาจจะเพิ่มไม่เยอะมากนักที่มีอยู่พอค่ะ
ก็จะกระจายไปยังโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ตามจำนวนผู้ป่วยที่รักษาอยู่
แล้วก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลแต่ละจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะ
จังหวัดละห้าร้อยชิ้นสำรองเอาไว้ก่อนในเบื้องต้นนะคะ